ดูเรื่องนี้หน่อยเรื่องของความรักเนี่ยต้องทำใจนะฮะ

ใช่นี่มีอีกแล้วคือมีชายหนุ่มคนนึงไปเห็นอดีตแฟนสาวของตัวเองเนี่ย

ใช่ทำใจไม่ได้
นี่ฮะไปรุมแทงเขานะครับทุกผู้ชมครับ

ในร้านสะดวกซื้อแถวปากซอยประชาอุทิศยี่สิบ
นี่คนที่ถูกแทงจนบาดเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ

เขตทุ่งครุกรุงเทพนะครับท้องที่สอนอราชบุรณะ
หลังได้รับแจ้งเหตุกู้ภัยกับตำรวจก็มานะครับ
คนเจ็บเป็นชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นนักศึกษาของเทคนิคแห่งหนึ่ง
ถูกแทงนะครับด้วยของมีคม
ถูกแทงเข้าหัวไหล่หัวไหล่ด้านซ้ายสองแผลนะครับ

กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ แล้วก็มีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
นี่ล้มอยู่คันหนึ่งนี่เขาเอาขึ้นมาแล้วนะฮะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ก็ไปตามความคืบหน้าคดีนี้แถวจุดเกิดเหตุตรงนี้นะฮะ
เจอกับคุณยายคนหนึ่งคุณยายบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
วัยรุ่นผู้ก่อเหตุ ขี่จักรยานยนต์มากันสองคน
แล้วก็ขี่รถไล่กวดรถของคนเจ็บคุณยายบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเห็นตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยคือห้าโมงเย็นแล้วนะ
ตะโกนไล่ด่าคนเจ็บอยู่ ตอนนั้นยายยังตะโกนไล่ให้กลับไปเลย
กลัวเด็กมันจะมีเรื่องกัน พอ ค่ะ
หกโมงเย็นผู้ก่อเหตุกลับมาอีกรอบนึง
รอบนี้เห็นใส่เสื้อช็อปสีแดง

แล้วขี่จักรยานยนต์ไล่ฟันวัยรุ่นคนที่บาดเจ็บ
เขาเด็กเซเว่นบอกยายโดนแทงแล้วเอ้าทำไมอะก็มาหลบอยู่ในเซเว่นนั่นแหละมันเข้าไปเข้าไปแล้วไปแทงกันเลยว่าอย่างเงี้ยแล้วตอนออกมันก็ตำรวจยังไม่มามันชี้หน้าไอ้เด็กคนเนี้ยเนี่ยมึงเจอกูอีกอะไรเงี้ย คุณระวีการก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับแถวจุดเกิดเหตุ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีเมื่อวานนี้
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ตามที่คุณยายบอกเลยนะฮะ
คนเจ็บกับแฟนสาวตอนนั้นเขาเข้าไปหลบอยู่แถวร้านสะดวกซื้อนะครับ
หลังจากตอนนั้นเนี่ยถูกฟันจนบาดเจ็บนะฮะแล้วผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไป
ผ่านไปอีกสองนาทีจะมีรถตำรวจกับรถกู้ภัยเนี่ยมาถึง
หลังจากมีชาวบ้านเขาแจ้งเหตุ แล้วก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แม่มันเกิดอะไรขึ้นนี่นะฮะคุณยายบอกนี่มันทำท่าจะมีเรื่อง
กันยายไล่กันไปรอบนะ ย้อนกลับมาอีกรอบนึงมันฟันกันจริง

คนเจ็บก็เลยหลบเข้าไปอยู่ในร้านสะดวกซื้อคนก่อเหตุก็หลบหนีไป
เขายืนยันว่าเขาไม่เคยรู้จักไม่เคยมีปัญหากับคนที่ก่อเหตุนะครับ
ที่มาฟันเขา แล้วก็เล่าให้ฟังว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
เขาเห็นวัยรุ่นสามคนนะ ไม่ใช่สองเขาบอกเขาเห็นสาม
มาด้อมมองอยู่แถวหน้าถนนแถวที่เกิดเหตุ
มองเขาด้วยสายตาแปลกลักษณะเขม่น
ก็ไม่คิดว่าตอนที่เขากำลังจะพาแฟนสาวเนี่ยไปส่งที่บ้านเนี่ย
จะเจอวัยรุ่นกลุ่มนี้อีกรอบนึงที่ขี่รถตามมาตะโกนด่าทอ
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยไล่แทงเขา

มองหน้ามองหน้าแบบหาเรื่องเงี้ยแล้วก็ตามผม มาผมรู้เลยครับยังไงก็แน่นอนครับใช่ไง อ่า ต้องโดน ยืนยันนะว่าไม่เคยมีปัญหาไม่รู้จักอะไรกันมาก่อน อืมเกี่ยวข้องกับสถาบันไหมหรือยังไง แล้วคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมาจากเรื่องเข้าใจผิดอะไรหรือแค่มองหน้า ไม่เคยครับ ไม่ครับผมว่าไม่น่าเกี่ยวครับ แล้วผมว่าเขาแบบว่า ยังไงอะ
น่าจะแบบว่าห่วงคนเก่า
ว่าห่วงคนเก่ามากกว่า อ้าว นี่หนุ่มเอเขาบอกเขาก็พอจะรู้สาเหตุบ้างละ
แต่เขาไม่รู้จักกับคนก่อเหตุเลยนะ
แล้วไม่ใช่เรื่องของคู่อริต่างสถาบันด้วย
แฟนของเอนะฮะเป็นหญิงสาววัยสิบหกปีนะครับ
แฟนของคนเจ็บบอกว่าคนที่มาทำร้ายแฟนเธอเนี่ยเธอจำได้
เป็นแฟนเก่าของเธอเองนั่นแหละ นะ
ซึ่งเรียนอยู่ที่เดียวกันแต่คนเจ็บเนี่ยคือแฟนใหม่ของเธอ
เมื่อวานนี้เนี่ยพอทั้งคู่มาเจอกัน
อดีตแฟนของเธอก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่แทงแฟนใหม่ของเธอ
คือไล่แทงกันมาเนี่ยตั้งแต่ปากซอยประชาอุทิศสามสิบสองอะ จนมาถึงปากซอยประชาอุทิศ

มาเอาของที่ว่ารุ่นพี่
เก่าหนูอยู่ด้วยเขาก็เลยเห็นแฟนหนูขี่รถออกมา

จากตรงไหนคะ ประชาอุทิศสามสิบสอง ประชาอุทิศสามสิบสอง

คือมันทำใจไม่ได้หรือยังไงหรืออย่างนี้
เกิดเขาไปมีแฟนใหม่ของเขาตามชีวิตของเขา

แล้วดูสิเนี่ยเกิดเขาตายขึ้นมาทำยังไง อืม
มีผู้ปกครองของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ติดต่อมายังสอนอราชบุรณะแล้ว
บอกว่าพรุ่งนี้จะพาลูกหลานของเขามามอบตัว
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ต้องเชิญสหวิชาชีพเนี่ยมาสอบปากคำด้วย
เพราะว่าคนเจ็บก็ยังเป็นเยาวชนนะครับอายุสิบเจ็ดปี
ส่วนคนก่อเหตุเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าอายุเท่าไหร่อะไรยังไง
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาได้แน่ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนได้รับบาดเจ็บนี่นะฮะอ่า